คุณผู้ชมใครที่รอติดตามข่าวนี้อยู่กรณีเมื่อวานเขาก็มีการแชร์กันเรื่องของการเก็บภาษีที่เออเขาเรียกว่าอะไรเก็บภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วก็ไล่ไปทีละสเต็ปนะคือจะเก็บภาษีดอกเบี้ยเงินฝากได้ดอกเบี้ยนั้นเนี่ยจะต้องได้ดอกเบี้ย สองดอกเบี้ย ฝาก ค่ะ หมื่น บาทต่อปีแปลว่าอะไรถ้าเราได้ดอกเบี้ย สองหมื่น บาทต่อปีเ งินฝาก สี่ล้านคุณผู้ ชมเพราะฉะนั้นใครที่มีเงินฝากในบัญชีอยู่แล้วต้อง มีเงินฝากเท่าไหร่ อืม
กิน สี่ ล้าน แล้วจะได้ดอกเบี้ยปีหนึ่งอย่างน้อย สองหมื่น บาท อันเนี้ยดอกเบี้ย สองหมื่น บาทเนี่ยจะต้องโดนหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นรายได้ ซึ่งกรมสรรพากรก็มาชี้แจงในเรื่องนี้แล้ว ประชาชนจะได้เข้าใจมากขึ้นเพราะคนก็คิดว่า เอ้ย ฉันฝากอยู่ไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่น ฉันจะโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลยหรือเปล่าเอค่ะออันเนี้ยคุณผู้ชมถามมาจริงหรือที่จะเก็บภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก ทุกวันนี้ดอกเบี้ยก็ได้น้อยอยู่แล้วจ้ะอะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องนี้นา
ปิ่นสายสุรัสวดีโฆษกกรมสรรพากรก็บอกว่าทางกรมเนี่ยนะคะขอให้ประชาชนที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยมาให้ความยินยอมกับสถาบันการเงินที่มีบัญชีเงินฝากอยู่ทุกแห่ง ให้ส่งข้อมูลทางบัญชีให้กรมสรรพากรเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ดำเนินการเนี่ยนะคะผู้ฝากทุกรายเนี่ยจะต้องเสียภาษีณที่จ่ายจากรายได้ดอกเบี้ยร้อยละ
ยินยอมให้กับสถาบันการเงินที่เรามีบัญชีเงินฝากอยู่ทุกแห่งอ่ะค่ะให้ส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรเพราะว่าถ้าเราไม่ยินยอมตรงนี้เนี้ยรายได้จากดอกเบี้ยจะโดนหักสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยอัตโนมัติแม้ว่าเราจะได้ดอกเบี้ยไม่ถึงสองหมื่นคือจะโดนไปด้วยเพราะฉะนั้นคือต่อให้คุณผู้ชมมีเ
มีเงินฝากอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าแบบนั้นน่ะถ้าลงยินยอมเรียบร้อยแล้วแล้วเงินรวมของคุณเงินฝากไม่ถึงสี่ล้านบาทอ่ะแล้วดอกเบี้ยที่ได้ไม่เกินสองหมื่นบาทคุณก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแต่ถ้าคุณไม่เซ็นยินยอมด้วยเนี้ยต่อให้เงินดอกเบี้ยที่คุณได้ไม่ถึงสองหมื่นบาทคุณก็จะโดนหักหน้าท

จะได้รับการยกเว้นการจัดเก็บภาษีตามกฎหมายเดิมอยู่แล้ว
อันนี้ถูกไหมบาง คนก็เลยจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันฉันต้องเสียภาษีอีกไหม ค่ะ อืม
แต่ที่ต้องออกมาประกาศแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ามีสถาบันการเงินบางแห่งเขาไปบอกลูกค้าไง
ให้ลูกค้าตอนนี้เงินฝากสี่ล้านแล้วจะสี่ล้านแล้วปิดบัญชีไหม
เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันใกล้จะถึงเกณฑ์ที่มันจะต้องเสียภาษีแล้วไง
เอาอย่างนี้คุณลูกค้าคุณลูกค้าไปเปิดบัญชีใหม่ไหมล่ะ
หรือว่าคุณลูกค้าจะกระจายเงินในบัญชีเงินมันจะได้ไม่เยอะ

ใช่เพราะว่าดอกเบี้ยก็ไม่ถึง สองหมื่น บาท แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษี
อันนี้มันกลายเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นการให้ธนาคารส่งข้อมูลเจ้าของบัญชีเงินฝากทั้งหมด
ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์มายังกรมสรรพากร
จะทำให้สามารถตรวจสอบรายรับจากบัญชีเงินฝากได้โดยตรง
ว่ามันมีการหลบมีการเลี่ยงภาษีหรือเปล่า
ปัจจุบันนี้ค่ะกรมสรรพากรสามารถจัดเก็บภาษีรายได้จากดอกเบี้ย
ปีละประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
การดำเนินการในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ

ซึ่งก็เชื่อว่าจะช่วยทำให้สามารถจัดเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว
หรือว่าเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ

อาจจะต้องมีการชี้แจงรายละเอียดกันเพิ่มเติมนิดนึง
เพื่อทำความเข้าใจกับคนที่ก็หลายคนมีเงินฝากอยู่ในบัญชี

เป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครแต่ใครก็อยากจะมีเงินทั้งนั้นเลยนะคะ